ทีนี้ในกรณีที่ ชุด ของตำรวจที่ไปที่บ้านของบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้ตอนเช้านะฮะ
วันนี้ บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ไปที่สารอาญารัชดา ตั้งแต่เช้านะครับ
บอกว่าต้องการไป ยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาไต่สวนเรื่องการละเมิดอำนาจศาล
กรณีการออกหมายค้นบ้าน
บอกว่าการออกหมายค้นที่ไปค้นบ้านของตัวเองเนี่ย
เป็นการปกปิดข้อที่จริงต่อสาร
เพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นบ้านที่พักอาศัยอยู่

อืม อ่าแม้ชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์ของบ้านจะเป็นคนอื่น

เหตุผลที่ขอหมายค้นเนี่ย ระบุเพื่อไปจับกลุ่มตำรวจ
ที่ถูกออกหมายจับ คดีพนันออนไลน์ อ่า ครับ ใช่ครับ

การขอหมายค้นอยู่ดี เข้าไปแล้วก็มันเป็นช่วงเกี่ยวพันกับ
จะแต่งตั้งผบตรคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย มองว่ามันเกี่ยวกันไหมหรือความจริงมันก็แยกส่วนกันมันเป็นคนละเรื่องคนละราว นั่นมันกระทบมันกระทบแน่นะฮะ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า
กลุ่มคนพวกนี้นะฮะเป็นผู้กระทำความผิดอย่างตำรวจนะฮะที่ใกล้ชิดคุณสุรเชษฐ์นะฮะ
เป็นผู้ใต้บัญชาในชุดปฏิบัติการไม่ใช่เป็นผู้ใต้บัญชาตามสายงานปกติ
มันก็กระทบกระเทือนแน่นอนนะครับมันส่งผลกระทบต่อการแต่งตั้งพบตรไหม
มันก็ส่งผลกระทบแหละแต่จริงคุณสุรเชษฐ์เขาก็มาอยู่ในในคิวที่จะเป็นคู่แข่งที่ต้องได้
ที่จะต้องมาใช้วิธีนี้ด้วยซ้ำนะในทัศนะผม ไม่จำเป็นนะฮะ บิ๊กโจ๊กไม่อยู่ในแคนดิเดตเลยเหรอแบบ
ไม่หรอกครับ ในสี่ท่านรองพบตร เขาก็เองก็ไม่ได้ดิ้นรนอะไร
เพราะว่ายังมีเวลาราชการอีกเยอะ ถูกไหมฮะแล้วก็เขาก็ไม่ใช่คิวแรก อ่าเหลืออีกเจ็ดปี
ไม่ใช่ผู้มีอาวุโสสูงสุดใช่ไหมฮะแต่ความจริงในบรรดาสี่คนเนี่ยนะฮะ
รองผบตรเนี่ย นายกจะจะพิจารณาใครก็ได้ นะฮะที่เห็นว่าจะสามารถแก้ปัญหาบ้านเมืองได้
แก้ปัญหาตำรวจได้ที่ประชาชนเดือดร้อนเนี่ย นะฮะแต่ว่าพรบตำรวจใหม่มันอาจจะมีคำอยู่คำนึง
ซึ่งล้อมาจากรัฐธรรมนูญก็ว่าการแต่งตั้งให้คำนึงถึงอาวุโส แต่ก็ไม่ได้เป็นบทบังคับว่าจะต้องต้องได้ตามอาวุโส
ก็คำนึงนายกก็ดูหน่อยว่าคนนี้เอาไหมไม่เหมาะก็ไปคนอื่นก็ว่าไป
มันก็ใครบอกจะฟ้องก็ได้ฟ้องฮะ
แต่ผลมักผลผมว่าไม่เกิดหรอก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

ฟ้องฟ้องได้ครับศาลก็รับฟ้อง
แต่จะเป็นมักผลให้ศาลไปเปลี่ยนแปลงอะไรไหม

เพราะว่าในในเรื่องของตัวกฎหมายที่บอกเรื่องการแต่งตั้งพบตรเนี่ย
บอกแค่เรื่องคำนึง คำนึงถึงอาวุโส คำนึง ใช่แล้วถ้าพูดถึง

ก็ไม่ได้ยึดนะแต่ให้คำนึงครับ
เมื่อก่อนไม่มีคำนึงนะตั้งคนที่ยี่สิบขึ้นมาได้
โดยไม่ต้องพูดถึงคนที่หนึ่งถึงสิบเก้าเลย

แต่ความจริงหลักเกณฑ์นี้นะถ้ามีการเรียกร้องในระดับนี้นะฮะ
ว่าต้องคำนึงถึงวุโสนะฮะ

มันก็ถูกต้องนะถ้าคำหนึ่งนะฮะ
ตั้งแต่ตรต้องวางเกณฑ์ให้ชัดเจนนะครับ

สายงานหลักการแต่งตั้งตำรวจที่

แล้วก็พื้นที่แล้วก็อาวุโส

สายงานไม่ใช่ว่าคุณอยู่สายงานอื่น
แม้มันทำได้มันก็ไม่ใช่ประสิทธิภาพที่ดีที่สุด ถูกไหมฮะ อืมแล้วก็อาวุ
โสหัวใจตำรวจนะนะคุณ ภาคภูมิ ก็คือการรู้จักภูมิประเทศและผู้คน
ความรู้จบปริญญาโทปริญญาเอกก็ไม่สำคัญนะ ครับ
คุณไม่รู้จักกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคุณจะไปรักษาความสงบเรียบร้อยยังไง
ถูกไหมฮะคุณต้องรู้จักไปไหนมาไหนถูก
ใช่ไหมฮะแล้วก็รู้จักคน
ตำรวจที่มีคุณค่าทุกวันนี้ก็คือตำรวจชั้นผู้น้อย
ผมไม่ชอบเรียกคำว่าชั้นประทวนนะ
ต้องปฏิรูปต้องเลิกเรียกคำว่าชั้นประทวนนะฮะ

อาจจะเป็นระดับปฏิบัติการหนึ่ง สอง สามก็ว่าไป
พอเป็นชั้นประทวนนี่มันไม่มีราคาใช่ไหม

อันนี้มันเป็นคำที่ล้อมาจากกองทัพ
ทีนี้คนที่มีคุณค่าก็คือตำรวจผู้น้อยที่เรียกจ่าดาบ

พอพูดถึงไอ้เปี๊ยกเนี่ยรู้แล้ว
รู้ว่านิสัยใจคอเป็นยังไงถูกไหมฮะ
แต่พวกนายตำรวจเนี่ยที่ย้ายไปย้ายมาวุ่นวายไปหมดเนี่ย
แต่งตั้งเป็นพวกผมเรียกแบบหยาบนะเป็นพวกหมาหลง
ตั้งไปแล้วก็ไปไหนก็ไม่ถูก
รู้จักแต่เจ้ามือหวยนายบอล อะไรเนี่ยเจ้าเท่าแก่นู่นเท่าแก่นี้
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันก็ไม่เกิดแล้ว

ยังไปบล็อกการทำงานของผู้น้อยเขาด้วยนะ
เพราะฉะนั้นก็คือมองว่าเรื่องของ การไปค้นไปจับอะไรเรื่องของพนันออนไลน์กับแต่งตั้งผบตร.
ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันอาจจะมีส่วนสำคัญ
กระทบต่อคุณสุรเชษฐ์อยู่แล้ว

หลายครั้งว่าถ้ามันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยรับผิดชอบตามปกตินะ
คือบชผมไม่ชอบเรียกบชไซเบอร์หรอก
เทคโนโลยีอะไรเนี่ย นะฮะถ้าเป็นการทำหน้าที่ตามปกติของเขา
มีข้อมูลออกหมายจับใครออกไปมีหมายค้นจะตามจับ
มันเป็นเรื่องที่ดีนะโดยไม่สนใจว่าบ้านนี้ใครอยู่
ไม่งั้นก็ต้องคิดว่าเออนี่พลตีนู่นนี่พลอากาศ
อันนี้ ยุ่งไหม กฎหมายคือกฎหมายนะครับ
ทำอย่างนี้ถูกต้องดีแล้วถ้าถ้าเขาทำโดยสุจริตนะแต่
ระยะเวลาหรือช่วงเวลาเนี่ยมันอีกสองวันจะตั้ง
ผบตรก็คนก็คิดโยงไปได้
บิ๊กโจ๊กก็เลยมองว่ามันเป็นการเมืองในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ผมไม่แน่ใจว่ามันการ
คือคือข้อมูลพวกนี้การจับกลุ่ม ลูกน้องนะฮะผม
ผมคำว่าลูกน้องมันดูมันนักเลงนะ

ของคุณสุรเชษฐ์เขาที่อยู่ในชุดเนี่ยนะครับ

มันก็จะทำให้เออกระเลิกขึ้นนะครับ
ในช่วงเวลานี้และอีกสองวันจะตั้ง

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ